เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของการขอโชคขอรับ

มาแล้วจ้าไปที่ไหนยังไงบ้างไปดูเลย
คุณผู้ชมค่ะไปดูกันหน่อยละกันนะคะที่จังหวัดนครปฐมใช่ไหม
ใช่แล้ววัดสว่างอารมณ์ค่ะ

เขาบอกว่านี่คือนางสาหร่ายชูราศีเกษตรกรปลูกผักแล้วก็ขายผักที่ตลาดศรีเมือง
เขานำพืชผักผลผลิตรวมกว่าสองร้อยกิโลกรัม
มาแก้บนกับพระเงินพระทองค่ะคุณ
เพราะว่าหลังจากเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
เขามาขอพรให้ผลผลิตขายทันในช่วงปีใหม่

แล้วก็ยังเจอกับการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ก็เลยทำให้การค้าขายไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่
ก็มีโอกาสได้มาขอพรอีกนะคะ
หลังจากที่ถวายเสร็จหลวงพ่อแป๊ะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะก็จะนำพืชผักต่างเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านต่อไป
คือที่วัดสว่างอารมณ์จะมีคนมาแก้บนเยอะ
อาจารย์แป๊ะเองแกก็จะสามารถแบบว่า
นำเข้าของที่ชาวบ้านมาแก้บน
แจกจ่ายต่อให้กับชาวบ้านในพื้นที่
โรงเรียนต่างโรงพยาบาลต่างเหมือนกันนะคะ
และพอมาถึงแล้วก็มาไม่เสียเที่ยวสิคะคุณ
นางสาหร่ายเขามากระซิบขอจากกุมารจุกดำด้วยนะ
แล้วก็ไปแลกธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท
เพื่อนำไปเป็นเงินขวัญถุง
ที่นี่เขาจะแนะนำว่าให้เก็บเงินเป็นเงินขวัญถุงเอาไว้
เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเอาเลขจากธนบัตรนี้

คือมันไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วจะถูกจะอะไรยังไงไม่ได้มาบอกแบบนี้นะเป็นความเชื่อของแต่ละคน
แต่บางคนเขาเอาเงินขวัญถุงใส่เพื่อแบบสิริมงคล

ไปกันที่ตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดกันบ้างนะคะ
เพราะที่นั่นชาวบ้านบอกฮือฮาเหลือเกิน
เพราะไปเจอกับเจ้าตัวนี้ค่ะ

เป็นเต่าทะเลขนาดใหญ่ที่มันว่ายน้ำพลัดหลงเข้ามาในคลองหมู่บ้านเนี่ยค่ะ

คลองนี้ห่างจากทะเลประมาณหกกิโลเมตรนะ
พบเห็นจับได้ก็เลยเอามาไว้ใส่ถังขนาดใหญ่
ไว้ที่บ้านเลขที่สี่สิบหมู่หนึ่งเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมารับตัวในวันนี้ เดี๋ยวไปตรวจสอบกันต่อนะว่ามันเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่ามันมาจากไหน
ซึ่งเบื้องต้นข้อมูลก็คือว่าเต่ากระตัวนี้เป็นตัวเมีย

น้ำหนักไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลกรัม
สภาพของมันเนี่ยค่อนข้างอ่อนเพลียนะคะ
แล้วมันก็คงร้อนเขาก็เลยใช้ผ้าขนหนูคลุมเอาไว้

หลายคนก็แวะเวียนมาดูแล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเต่านำโชคค่ะ

ดิฉันแนะนำว่าเอาไปให้ทางแบบว่าสัตวแพทย์ช่วยดูไหม

เดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อยเจ้าหน้าที่เขาเร่งดำเนินการแล้ว